แล้วก็ต้องบอกว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า กับคนในวงการบันเทิงเนี่ย

ออกมาประกาศว่าติดเชื้อโควิดสิบเก้ามากขึ้นเรื่อยคุณผู้ชม

ก็ถือว่าเป็นข่าวช็อกอีกข่าวหนึ่งคุณผู้ชม
เพราะว่าดาราสาวนะคะคุณนิวเคลียร์หันศาค่ะ
ผลตรวจรอบสองของเธอนะคะ
ออกมาว่าเธอติดเชื้อโควิดสิบเก้าค่ะ
ซึ่งเธอก็คือภรรยาของดีเจเพชรจ้า
ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะก็ติดโควิดสิบเก้าแล้วก็

คือการตรวจครั้งแรกเนี่ยของคุณนิวเคลียร์ยังไม่เจอนะคะ
แต่หลังจากนั้นค่ะเธอมีอาการไอค่ะ
ไข้ขึ้นค่ะจึงตัดสินใจไปตรวจอีกรอบนะคะ
แล้วหัวอกของคนเป็นแม่คุณผู้ชมต้องบอกแบบนี้ค่ะ
เพราะว่าลูกชายของเธอวัยสองขวบน้องไทก้ากำลังน่ารัก
กำลังแบบสนอยู่เลยคุณผู้ชม

เพราะว่าพ่อแม่น้องสะพ้ายที่มาช่วยเลี้ยงไทก้า
รวมไปถึงอากงที่รักไทก้ามาก

มันเป็นเรื่องตกใจมากทั้งครอบครัวเลย

เป็นห่วงไงว่าไทก้าจะอยู่ยังไงจะเข้าใจไหมว่าที่หมามีป๊าป๊าเนี่ยหายไปเป็นเพราะอะไร
ซึ่งเธอบอกนะคะว่าความรู้สึกตอนนี้มันเจ็บและบีบหัวใจยิ่งกว่าอะไรทั้งสิ้นนะคะ

ค่ะนอกจากครอบครัวคุณเพชรจ้าแล้วไปดูคุณหยาดทิพย์ราชปานกันสักหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
บอกเลยคนนี้นะหลายคนก็เป็นห่วงจริง
เพราะว่าผลออกมาแล้วนะคะทั้งคุณหยาดทิพย์แล้วก็คุณว่าที่

คาดว่าเธอนั้นน่าจะติดมาจากแฟนนุ่มนั่นแหละ
ซึ่งไปงานที่สถานที่เสี่ยงมาคุณผู้ชม
และที่น่ากังวลต้องส่งกำลังใจให้เธอมากเลย
ตอนนี้ค่ะคุณหยาดนั้นตั้งคันสิบหกสัปดาห์สี่เดือนแล้วคุณผู้ชมค่ะ
แล้วตัวหยาดเองอะไรรู้ไหมเป็นโรคประจำตัวเกี่ยวกับปอดด้วย ค่ะ
และความกังวลก็ประดังประเด็เข้ามาสำหรับคุณหยาดทิพย์
คนวงการบันเทิงค่ะก็เลยขอให้กำลังใจส่งผ่านตัวอักษรคอมเมนต์ไปแบบนี้คุณผู้ชม
ซึ่งล่าสุดวันนี้นะคะทางสบคค่ะก็ได้ให้ข้อมูลด้วยนะคะว่า
นะคะผู้หญิงท่านใดที่กำลังตั้งคันอยู่นะคะก็ให้ไปปรึกษาคุณหมอได้
เพราะว่าภาวะเสี่ยงอาจจะมี ใช่
คุณผู้ชมมาดูกันต่อนะคะในหมวดหมู่ของนักร้องค่ะ

ซึ่งหนึ่งในผู้ร่วมประชุมติดเชื้อ
และคุณผู้ชมค่ะให้ดูเคสของน้องนนท์นะคะ
ผลตรวจรอบแรกเมื่อวันที่เจ็ดไม่ติดเชื้อ
นนท์ก็เลยขับรถกลับบ้านที่ภูเก็ตนะคะ

รถส่วนตัวไงใช่คือไม่ได้บินไปนะคะไปคุณผู้ชม
แล้วตอนหัวค่ำนะคะก็ได้เข้ารับการฉีดวัคซีนที่โรงยิมเนเซียมสะพานหินด้วย
แต่ด้วยความที่เป็นนักร้องสายหาคุณผู้ชมคือน้องนนท์เขาเป็นคนอารมณ์ดีนะคะ
ให้คุณผู้ชมดูค่ะดูวันที่เก้านะคะ

นอนเล่นเกมอยู่โรงแรมร้อนขี้เกียจออกนะคะ เออค่ะ
ซึ่งคุณผู้ชมมันยังขำไม่หมดนะคะยังขอขำต่อค่ะ
พอเห็นตัวเองเริ่มเป็นข่าวใช่ไหมปกติพอเป็นข่าวเสร็จปุ๊บนะคะ
ตามสำนักข่าวต่างก็ต้องเอาภาพไปประกอบข่าว
นนท์นำเสนอเลยค่ะบอกว่ารูปดีมีน้อย
ขอให้พี่ใช้รูปนี้ทำข่าวนะครับนนนนว่ารูปนี้มันเท่ดีอะ
แต่ต้องกราบเรียนแบบนี้นะคะน้องนนท์พี่แจ๊กกะลีนก็ทำข่าวน้องนนท์เหมือนกัน
ไม่กล้าใช้ภาพขาวดำเลยจริงเพราะว่ามันเอาพูดตรงนะ
เหมือนแซวกันว่าไว้อะไร มันขึ้นภาพแล้วมันเหมือนแบบไว้อะไรไปหน่อยมันเป็นภาพเขา
ก็เลยขอเอาภาพชุดสีแดงนี่ ภาพอื่นแล้วกัน
ตอนนี้ก็เนี่ยพี่แจ๊คทำให้แล้วนะคะเป็นภาพสดใสแบบนี้นะลูกนะ
อย่าน้อยใจกันนะคุณผู้ชมค่ะรูปนี้ก็หล่อเหมือนกัน

พักนี้เขาหล่อขึ้นนนจ๋าไม่ต้องนะจ๊ะมั่นใจ

น้องนนท์ว่าฮาแล้วนะคะคนนี้ฮากว่าเมื่อวาน
พี่แจ๊กกะรีนค่ะโทรไปสอบถามกับพี่บอลเชิญยิ้มไง
วีดีโอคอลไปว่าเออพี่บอลเป็นยังไงบ้างนะคะเป็นห่วงจริง
บอกเลยคุณผู้ชมค่ะตลกในสายเลือดจริงนั่นแหละ
ป่วยอยู่นี่ยังเล่นหูเล่นตายังยิ้มยังแหมมีการแสดงอารมณ์ทางสีหน้า
ให้พี่แจ๊คได้ขำกันด้วยนะคะให้สัมภาษณ์ไป
ที่เด็ดคือให้สัมภาษณ์ไปเต้นไปด้วยจ้ะ
พี่บอลบอกว่าเออที่ยังตลกอยู่เนี่ยนะ
เพราะไม่อยากให้ทุกคนต้องมากลัวป่วยเนี่ยเราก็ต้องเข้าสู่การรักษา
คนไม่ป่วยก็ต้องดูแลตัวเองกันต่อไป
ส่วนอาการตอนนี้พี่บอลบอกว่าโอ้โหปกติมาก
จนถึงตอนนี้นะพี่บอลก็ยังไม่มีไข้ไม่มีไอค่ะ
ผื่นตามตัวก็ไม่มีนะ ตาก็ไม่แดงด้วย
ตาก็ไม่แดงเดี๋ยวไปฟังเสียงพี่บอลกันค่ะ
เพิ่มความมั่นใจว่าแกแข็งแรงแน่นอน
ที่เอาเลือดไปตรวจแล้ว เอ็กซเรย์ปอดทุกอย่างปกติแล้วก็
วัดไข้ สามสิบหกจุดสี่ ทุกอย่างปกติหมดเลย ไม่ได้กินน้ำพริกค่ะ ตาแดงไหมคะ

มีผื่นไหมคะมีผื่นไหมคะ

ขี้มูก ไม่มีไม่อายที่ผมไลฟ์สดแล้วผมทำตลกผมอยากให้ทุกคนเห็นว่าไม่มี
ผมไม่ได้น่ากลัวนะ ขอบคุณจากใจจริง ๆ นะครับ
ขอบคุณมากนะฮะว่ายังมีคนรักและให้กำลังใจเราเยอะมาก เออ ก็ต้องบอกนี่แหละกำลังใจดีเห็นหลายคนเครียดก็มาสร้าง
บันเทิงไทยรัฐหน่อยละกันคุณผู้ชมค่ะ

ต่อเนื่องก็คือมีพี่วิลลี่แมคอินทอสคุณผู้ชมค่ะ

เมื่อวันที่เจ็ดเมษาที่ผ่านมา

สำหรับพี่วิลลี่แมคอินทอสเนาะ
ส่วนดาราคนอื่นที่ไปร่วมงานค่ะ

เพราะว่ามีการถ่ายทำรายการ

เมื่อกี้เราแอบดูอินสตาแกรม
ถูกต้องคุณผู้ชมค่ะมีเรื่องราวน่ารัก

ซึ่งก็เป็นไอจีของคุณแตงโม

แล้วก็แซวคุณแจ๊ดแล้วก็คุณแจง

ดาวตลกชื่อดังคุณผู้ชมคือมันเป็น

คือมันเป็นข้อความที่คุณแจ๊ดคุยกับคุณแจง
บอกว่าอยากให้อยากป่วยแบบนี้นาน

ไม่ค่อยหวานได้เลยคุณแจงก็ตอบ

อันนี้พูดตามที่เขาเขียนนะคะ
มึงจะได้หวานกับกูแบบนี้ทุกวันหลังกูหายแบบนี้

ว่ากูก็รักมึงนั่นแหละ